ที่กระบี่คุณผู้ชมเพราะว่าที่นั่นเขาบอกว่า
ไปเจอมุกเมโลในหอยโข่งทะเลเม็ดใหญ่เท่าไข่นกกระทาค่ะ
เคยเจอเปล่าเม็ดใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชม

เอาล่ะสิเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องฮือหาขึ้นมาทันที
พ่อค้าบุกไปที่บ้านของนางสาวอุไรลอยฟ้า
อายุสี่สิบเจ็ดปีอยู่บ้านหลังนี้คุณผู้ชม

แต่เขาบอกนี่เจอมุกเมโลสีส้มอร่ามงามแท้ใหญ่เท่าเหรียญบาท
ใหญ่เท่าเหรียญสิบเลยเนี่ย โอ้ขออภัย
เหรียญสิบถ้าวางอยู่อะดิฉันแทะแล้วนึกว่าอินทพลัม
ใช่ไหมมันส้มยังก็อินทบะ
น้องใบตองจะไปกินทำไมเดี๋ยวก็ฟันแตก เออ
มุมนี้นี่เหมือนไข่แดงเข็มเหมือนกัน
ก็ว่ากันไปเพราะขนาดมันใหญ่พอสมควรเลยนะคะ

คุณอุไรบอกว่าเธอได้มุกเม็ดนี้มาจากหอยโข่งทะเลค่ะ
คือญาติเธอเนี่ยไปไปทำประมงแล้วไปออกหาปลาหาปูไป
แล้วเจอค่ะก็เลยเอาหอยมาฝากเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมนี้เอง
เธอก็จะเอาหอยไปต้มกินอยู่แล้วนะ
แต่ดันไปเจอมุกนี้อยู่ในหอยโข่ง
ลักษณะเป็นก้อนกลมรีผิวมันวาวสีส้มขนาดใหญ่เท่าไข่นกกระทา

วัดรอบวงได้ประมาณสามนิ้วน้ำหนักนะ แปดสิบหกจุดเก้าเก้ากรัต
เธอก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองกระบี่
บอกว่าหลังจากได้สิ่งนี้มาแล้วก็ต้องขอทำตามความเชื่อหน่อย
แสดงความเป็นเจ้าของนิดนึงว่าฉันเป็นผู้ค้นพบ

มันก็ไม่แน่นะของมีมูลค่านะคะคุณ
ทีนี้พ่อค้ารับซื้อมุกเนี่ยนะคะ
ก็คือนายสนิทพรมปรุงอายุห้าสิบสามปีมีประสบการณ์ด้านนี้มากว่าสามสิบปี
บอกว่าที่เห็นอยู่นี้นี่คือมุกเมโลแท้แน่นอน
เพราะได้จากหอยโข่งทะเล
ปกติเนี่ยนะเขาจะซื้อขายกันอยู่ที่กรัฐละหนึ่งหมื่นบาท
แต่เม็ดนี้มันมีรอยแตกร้าวเล็กน้อยเพราะถูกนำไปต้มมาแล้วอะ
เลยทำให้ราคากระหลัดตกลงไปเหลือไม่เกิน ห้าพัน บาท
ก็จะแพงขึ้นหน่อยเป็นหมื่นห้าพันบาทนะคะ
นี่โอ้โห มุกมุกเม็ดเนี้ยสี่แสนบาทเธอ
ไม่ขายนะคะไม่ยอมขายค่ะ

เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นของมีค่า
คือถ้ามันเป็นมุกเมโลจริงอย่างที่ว่ากันมาเนี่ย
ผมว่ามันน่าจะเป็นเม็ดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยเล่าข่าวนี้เลยนะ
ถ้าจัดอันดับที่เราเคยอ่านเคยเจอนะ
ใหญ่สุดจริงเพราะส่วนใหญ่ที่เจอก็เม็ดเล็กอะ

ใบตองคุณกำลังตามหาสถานที่ไปงมหอยใช่ไหม

ไอ้แปดกะลัดเนี่ยไซส์ที่เอาไปทำเครื่องประดับเนี่ย

เนี่ยแปดกระหลัด คุณลองคิดแหวนเพชรหนึ่งกะรัตสิ มาเป็นอะไรได้บ้างคะ อะแล้วแปดกะรัตมันต้องใหญ่มากอยู่นะ
มันคงจะมีมูลค่านะถ้ามีการตรวจสอบอย่างเต็ม ที่แล้วนะครับอย่างแน่นอนแล้วว่ามันคืออะไรค่ะ ค่ะ